เป็นอุบัติเหตุที่บีบหัวใจมากๆคือแม่ลูกเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปแล้วไป ชนกับรถคู่กรณีปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยเจ็บ แม่เอื้อมมือจับมือลูก แม่เอื้อมมือจับมือลูกคือตัวเองก็เจ็บแต่เป็น ห่วงลูกมากกว่า ดูคลิปที่บีบหัวใจแล้วก็สะเทือนใจความรู้สึกของคุณผู้ชมค่ะ ครับอืม ครับเออ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ

เดี๋ยวไปโรงพยาบาลทั้งคู่นะ

แม่เป็นห่วงลูกมากกว่าตัวเองคือภาพนี้คือชัดเลยนะคะ
สายตาแม่ที่แบบส่งไปที่ลูกสิคะ

ลูกชายอายุสิบสองปีไปกับคุณแม่อายุสามสิบแปดนี่ค่ะ

ลูกเจ็บหนักกว่าลูกเจ็บหนักกว่านะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสี่แยกท่าสะอ้าน
ถนนสิริโสธรอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ฝ่ายคุณแม่ที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชื่อว่าคุณสาวิตรีสุขมาอายุสามสิบแปดปีค่ะ
ส่วนน้องซึ่งเป็นลูกชายของคุณแม่ซ้อนท้ายมาด้วย
ชื่อว่าน้องธนพลอายุ สิบสอง ปี
พอไปชนกับคู่กรณีต่างฝ่ายต่างกระเด็นเลยนะคะ
แล้วคุณแม่กับคุณลูกก็นอนเจ็บอยู่บนถนนแบบนี้

ส่วนคู่กรณีเป็นชาวกัมพูชาเป็นสามีภรรยากันนะคะ
ทีนี้น้องเนี่ยบาดเจ็บตรงไหนบ้าง

แขนซ้ายหักนอนอยู่กับพื้นแบบนี้

แต่แหมตัวเองเจ็บเหรอลูกเจ็บกว่า
ภาพนี้จริงเหมือนในหนังนะ

เวลาคนเจ็บพระเอกนางเอกที่แบบโอ้โห
โดนยิงโดนอะไรเนี่ยแล้วจะจับมือกันแบบนี้

แล้วรู้ไหมคะคุณบุ๊คว่าตอนนั้นคุณแม่พูดว่ายังไง

เป็นอะไรนะคือกู้ภัยบางคนเนี่ยคือน้ำตา คลอเบ้าเลยนะคะ ส่วน
คู่กรณีล่ะคะสามีภรรยาชาวกัมพูชาก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะให้การไม่รู้เรื่องเลย
พูดไทยก็ไม่ชัดด้วยนะคะไม่รู้ว่าเอ๊ะอาจจะมีการดื่มหรือเปล่า

ตำรวจเร่งนำตัวคนเจ็บทั้งสองฝ่ายส่งโรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายผิดกันแน่นะคะ
มันมีประเด็นเรื่องของการฝ่าไฟแดงมาด้วย
อุบัติเหตุครั้งนี้ว่าใครฝ่าไฟแดงอะไรยังไงนะฮะ